ความรักความคิดถึงของคนในวงการบันเทิง
ก็ยังมีกับแตงโมเยอะมากจริงค่ะ
รวมไปถึงแม่อ้วนแม่อ้วนรีเทิร์นนะคะ
ซึ่งแตงโมเขายกให้เป็นแม่คนหนึ่งเลย

ละครใช้ชีวิตด้วยกันช่วยเหลือกันมาค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะแม่อ้วนรีเทิร์นพร้อมกับแฟนคลับนะคะ

แฟนละครนะคะพร้อมกับกลุ่มเพื่อนทำบุญมอบโรงศพ

ก็คือแตงโมเนี่ยค่ะที่วัดสลักเหนืออำเภอปากเก็ตจังหวัดนนทบุรี
บรรยากาศก็เป็นไปตามภาพเลยคุณผู้ชม
ครั้งนี้แม่อ้วนนะคะรวบรวมเงินจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
บริจาคหีบโรงเย็นแล้วก็หีบศพจำนวนสามสิบเอ็ดหีบด้วยกันค่ะ

ส่วนหนึ่งจำนวน สิบห้า หีบเนี่ยบริจาคในนามชื่อแตงโม

จะได้เก็บเกี่ยวเอาเป็นบุญแบบไปใช้ในพบภูมิข้างหน้าอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
โดยมีเจ้าอาวาสวัดสลักเหนือเป็นผู้รับมอบค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะแม่อ้วนก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะว่า

เปิดมาเจอลูกเก่าแล้วน้ำตาก็ไหล
คือก็ถามอยู่ในใจว่าแตงโมตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ

ตอนนี้เป็นยังไงอยู่ในพบภูมิที่ดีหรือเปล่านี่เป็นภาพเก่าอะ
สมัยที่เขาเล่นละครด้วยกันเขาสนิทกันมาก

อันนี้เรื่องใบไม้ที่ปิดปิวนะคุณผู้ชม
จะได้เก็บเกี่ยวไปเป็นแต้มบุญในพบภูมิข้างหน้า

เขาเรียกอะไรจะได้เกิดมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะโรงศพเหล่านี้ก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์
สำหรับศพคนยากไร้ด้วยไปฟังเสียงแม่อ้วนสักเล็กน้อยกันหน่อยค่ะ เราทำโลงตู้เย็นนะหนึ่งใบให้วัดสลักเหนือที่ติวานนท์นะคะ แล้วก็ ทำโลงไม้นะสามสิบโลงนะคะ
แล้วก็ให้เป็นชื่อแตงโมให้เขาเป็นเจ้าภาพเลย แล้วก็ยกบุญทั้งหมดให้เขาติดตัวไปนะคะ แล้วก็ทำบุญกับแฟนคลับอีก สิบห้าโลงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในวัดก็จะกลายเป็น ค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็แตงโมยังอยู่ในใจทุกคน

เนี่ยนะคะแล้วก็ความน่ารักของแตงโมเนี่ยยังสถิตอยู่แบบในความรู้สึกของทุกคนจริงค่ะ